สนับสนุนโดยเกลือบริโภคเสริมไอโอดีนตราปรุงทิพย์
มนะคะเอากลับมาค่ะตอนนี้ชาวเน็ตก็สงสัยมากทีเดียวว่า
คุณเจนนี่ออกงานเนี่ยชุดระรูปเนี่ยเห็นมีหน้าท้องน้อย
นี่จะมีข่าวดีหรือเปล่าชาวเน็ตก็สงสัยกันไม่ใช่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

ก็คือเดือนนี้แถมประกาศในคอมเมนต์หลังเข้าไปแสดงความยินดี
ก็เพื่อนเซเลเบตี้สาวก็เนี่ยโชว์ผลอันตราซาวด์
โดยเจ้าตัวก็บอกว่าน้องจะรีบตามไปติด
ก็ไม่รู้ว่าที่ประกาศไปนั้นเป็นข่าวดีจริงหรือเปล่านะคะ
แต่เชื่อว่าแฟนคลับหลายคนก็คงรอจะเห็นเจนนี่ตัวน้อยเร็วนี้แหละ
เพราะว่าเพื่อนในแก๊งเนี่ยก็นำหน้ามีลูกตอนนี้ก็โตกันหมดแล้วนะคะ

ดีจังเลยไหวนะ

บอกตกใจถูกโยงข่าวผัวตีขอยาเพราะผีพนันเข้าสิงแม่ นี่ขนาดอยู่นิ่งๆนะครับก็ยังมีข่าวนางเอกสาวพิง นั่นน่ะสิ
อนาจชีวิตนางเอกตาโตแม่ผีพนันเข้าสิงผัว
ขอหย่าล่าสุดนะครับเมื่อได้เจอเจ้าตัวนักข่าวก็เลยไปถามถึงเรื่องนี้นะครับว่ามีเรื่องแบบนี้ด้วยเหรอ
สามีออกมาแฉอันนี้สาบานเลยว่าไม่เคยได้ยิน

คือออกมาแฉแล้วบอกว่าแม่เราติดการพนันเนี่ยตายแล้ว

อันนี้คือพูดเลยนะว่าครอบครัวเนี่ยไม่มีใครติดการพนัน
เอาจริงคืองงไม่เคยอ่านอะไรเลย
นี่คือเพิ่งรู้ตกใจว่าอะไร
ขนาดอยู่เงียบนะอักษรย่อมันก็เป็นอะไรที่โบราณแล้ว
เดี๋ยวนี้จริงเนี่ยมันเป็นคนจริง สองพันสิบ
อยากจะพูดอะไรเนี่ยก็พูดออกมาเลย
หรือจะเขียนถึงใครก็เขียนเลยเอาชื่อก็ไปเขียนเลย
คนจริงคุณไปเขียนเลยว่าเป็นใคร
เพราะพี่กี้เองเนี่ยก็รู้สึกว่า

เพราะฉะนั้นเขาคงไม่ต้องมาเดาหรอกว่า

นี่นะฮะถามว่าโกรธไหมก็ไม่โกรธนะ

ใครมาทำอะไรเราหลอมละลายไม่ได้
จะมีอักษรย่ออีกสักกี่อันก็ไม่สามารถทำอะไรเราได้
ส่วนแม่เขาก็มีโรคของคุณแม่เขา
มีธุรกิจของแม่ที่ต้องทำนู่นทำนี่
หรือว่าถ้าเกิดเรื่องของการติดการพนัน
ไปโดนกันกับบ้านใครเนี่ยเขาก็คงจะโกรธนะ

เพราะเรามีเมตตา

ก็แฟนเขาเขาไม่ได้บอกว่าท้อง

เขียนแบบเหมือนคุยกันอะไรประมาณอย่างนี้
แล้วก็มีเหมือนเป็นภาพถ่ายของคุณโบวี่กับแฟนของเขา

คนก็เลยแบบเข้าใจว่าเอ๊ะเขาแต่งงานกันนะแบบ

เขาเหมือนเขาเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะมี
มีไลน์เป็นข้อความเขียนว่าท้องก็เลยรีบ

เขาปฏิบัติธรรมอยู่

ก็คือเป็นข้อความที่เขาคุยกันระหว่างเพื่อน

มีหลุดออกมาคนก็เลยแบบเฮ้ยถ่ายพรีเวดดิ้งหรือเปล่าแล้วท้องจริงหรือเปล่า
อะไรประมาณอย่างนี้ ประมาณแบบนั้นนะคะเดี๋ยวรอดูกันต่อไปไม่รู้ยังไง
คุณโบวี่เขาคงไม่เล่นอย่างนั้นหรอกเพราะว่าเขาค่อนข้างจะถือศิลป์เหมือนกันนะ
ใช่สิใช่สิไม่เลยก็ปฏิบัติธรรม เออทีเดียวเชียว ปฏิบัติธรรมนะ
เอาขอบคุณนะที่ทุกคนบอกว่าเป็นแพลงต้อนนะที่ไปแบบเกาะอยู่กับปลาวาฬเนี่ยนะ
นกมันก็เลยบินมากินอะไรอย่างนี้ก็กินกันเป็นทอดกันไปเนาะ
เพราะว่ามันก็อันนี้ก็ไปหาอาหาร

นี่ไปดูเรื่องเล่นขำกันบ้างดีกว่า

จ๊ะ ค่ะก็ เป็นสาวที่เรียกว่าดังขนาดเลยทีเดียว คุณอ้ำหน่อยคุณอ้ำ
เหมือนอย่างเมื่อวันที่ สามสิบ กันยายนที่ผ่านมาเนี่ยนะ

เป็นเพื่อนรักกันนะฮะสาวอ้ำ
ก็เลยลงทุนนะฮะเรียกได้ว่าแต่งตัวไป
เพราะว่างานวันเกิดของชายเขาเป็นทีมซาฟารี

หน้าและอีนังเจ้าของวันเกิดยังไม่เห็นเป็นซาฟารีตรงไหน
เอาแค่แมลงแปะเอาแค่แมลงแปะ
เขาแต่งตัวเป็นนั่นไงเป็นเหมือนอยู่ในป่าซาฟารี
ไปใส่ชุดซาฟารีแล้วก็มีแมลงมาเกาะ
แล้วก็เหมือนกับคอยแบบดูเรื่องพวกสิงสาราสัตว์ทั้งหลาย

นะ ใช่เห็นงูมาพันนี่เป็นไงล่ะของพี่เมย์เต็มที่มากค่ะ ตัวพันเป็นงูเลยค่ะ เหรอ โอเค เอองู
อะไรอะ งูอะไร งูของคุณ งู มีแบบเป็นเป็นตัว

นึกออกไหมสีม่วงเหมือนกันน่ะเป๊ะ

เขาก็เลยเป็นสิงสาราสัตว์กันไปเลยนิ้ง

เป็นอะไร ตัวด้วง ด้วงอะไรนะ ไม่ใช่
ไอ้ หิ่งห้อย แมงกะพรุน เป็นหิ่งห้อยพี่หนิงเป็นหิ่งห้อยเหรอ เขาบอกเขาเป็น หิ่งห้อยมีไฟ
ชุดชุดใช่เหมือนเรืองแสงนิดนึง
หิ่งห้อยเหรอไม่ใช่แมงกระพุนเหรอ
แมงกระพุนเออเป็นแมงกระพุน

แล้วคนชุดสีชมพูใครคะใครคะ

ก็นี่ไงก็เพอร์เจอร์ไปเรื่อยล่ะ

เป็นไฟมิงโก้สีชมพู ใช่ป่ะ อะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้น
ก็ดูสนุกสนานแดนกระจายกันไปนู่นนี่นั่นต่างๆนานา ก็สนุกดีนะเป็นธีม
นี่ยังเด็กๆกันอยู่นะเวลาไปงานนะทำธีมนู่นธีมนี้นะแล้วก็คึกคักกันนะนะเหมือนสมัยตอนฉัน
สมัยตอนฉันยิ่งเป็นสาวอะเวลาเขามีงาน

ใช่ อืมใช่ก็เป็นเพื่อนรักกันนั่นแหละ ใช่ไหมฮะ
แต่มันดูแบบว่านี่ไงนี่ไงแม่แฟมิงโก้ใช่ป่ะ
ตายแล้วแต่งหน้าก็จัดเต็มมากจริง
หัวยาวไปถึงนู่นเนี่ย

ช่วงหน้า ฝันความรักเข้าตาเช็คอินอวดกุหลาบ

คอมเมนต์กระจายจริงเดี๋ยวมาฟังว่าอะไร
แซะต่อไม่รอแล้วนะ